กินกับเมียมาเป็นสิบปีมีลูกด้วยกัน

มีรถก็ให้ผู้หญิงคนที่สองเอาไปจำนำไฟนงไฟแนนซ์อะไรเข้าไฟแนนซ์เต็มไปหมดเลย
ล่าสุด ภรรยาคนที่หนึ่งทนไม่ไหวเพราะว่าลูกขอตังค์พ่อยี่สิบบาทพ่อบอกไม่มีให้
แต่พ่อมีเงินให้ผู้หญิงคนที่สองหมดเลยเขาเลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ดักเจอเพราะรู้ว่าจะไปนัดเจอกันกับผู้หญิงคนที่สอง อ่า
เมียเนี่ยไปดักเจอเสร็จปุ๊บแทงเลยค่ะ สาหัสนะคะแทงผู้หญิงค่ะ แทงผัว
สาหัสเลยนะคะแทงเข้าราวนมซ้ายแต่เธอบอกเธอมีเหตุผลนะที่ไม่แทงผัวแล้วแทงฝ่ายผู้หญิงแทน อ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นข้างร้านสะดวกซื้อนะคะที่ถนนเรียบคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต
คนเจ็บอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะถูกมีดปอกผลไม้แทงเข้าใต้ราวนมซ้าย
อาการสาหัสเลยค่ะคนก่อเหตุเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับมีดหนึ่งเล่ม ระบายความแค้นใจให้ฟังแบบนี้
มันเป็นเรื่องรักสามเศร้าค่ะคุณนักข่าว พี่กับสามีพี่อยู่กินกันมาเนี่ย
เป็นสิบปีแต่ปีที่ผ่านมาผัวพี่มันไปมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วก็สร้างหนี้สินไว้ร่วมกัน ที่จับได้เนี่ยนะ
ฝ่ายหญิงก็รับปากกับพี่แล้วว่าจะเลิก
จะยอมชดใช้หนี้แสนกว่าบาทให้พี่ก็ให้อภัย
มาทีหลังพี่มารู้ว่าอ้าวหลอกกันนี่ไม่ได้เลิกกัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยเที่ยวไปเฝ้าผัวพี่บ่อยเลยนะ
จนสี่ห้าเดือนหลังผัวพี่ไม่กลับบ้านเลย
ไปอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้ทำงานหาเงินได้มาเท่าไหร่
ก็ให้ผู้หญิงคนนี้หมดรถก็ให้ผู้หญิงเอาไปเข้าไฟแนนซ์
ถึงขั้นเอาทองไปขาย อ่า
แต่ที่มันเจ็บที่สุดมันคืออะไรรู้ไหมคุณภาคภูมิ
ทำไมฮะ ลูกอะ ลูกขอเงินพ่อไปโรงเรียนแค่ยี่สิบบาท
อืม ผัวพี่มันบอกไม่มีให้ พี่ก็เลยโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นเลย
มันด่าพี่กลับมา เขาไม่ได้บอก เขาบอกแค่โดนด่า ว่ายังไง
โอ้โหแล้วมีด นี่มีดซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะด้วย
เขาบอกมันแค้นสะสมอะค่ะรู้ว่าวันนี้ผัวกับผู้หญิงคนนี้นัดเจอกันจะไปรับลูกของฝ่ายหญิง
ตั้งใจมาดักรอแวะซื้อมีดที่ร้านค้า
พอมาถึงเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็ด่าเธอเลยแล้วก็พยายามโทรแจ้งตำรวจหาว่าเธอจะพยายามฆ่า
เธอบอกว่าไงรู้ไหม ไหนไหนแจ้งไปแล้วนี่ก็ทำจริงเลยก็ละกัน ว่ายังไงฮะ
แอบคบกันมานานแล้วแต่ คบกันเฉยแล้วพออยู่กันมาสี่ห้าเดือนคือ
อยู่ด้วยกันคืออีนั่นสุขทุกอย่างทั้งเงินรถนี่ก็เอาไปจำนำให้เขา
ก็ไปขายให้เขาเงินไม่จะเข้าบ้าน

นะลูกขอยี่สิบบาทที่ไปโรงเรียนดูเขาให้เขาอะ

เขาบอกเขาไม่ยอมเขาไม่ขอโทษ ครั้งเดียว แทงไปกี่ครั้งนะครับ ครั้งเดียว
ไหนคือจะติดคุกแล้วไง โมโห

อ่าเรื่องแบบนี้ต้องฟังความสองข้างเราไปถามฝ่ายสามีค่ะ

สามีผมยอมรับครับว่าผมมีคนอื่นจริง

ผมคบกับเขาไม่ได้เกือบปีแล้ว
รับเลยว่ามันทำใจยาก
แต่ก็เคยมีการพูดคุยขอโทษทั้งสองฝ่ายแล้ว
และเคยตกลงว่าจะต่างคนต่างอยู่
นักข่าวก็ถามว่าอ๋อหมายถึงพี่กับผู้หญิงอีกคนนึงที่ไปคบกันหลังเมียพี่ใช่ไหมอ๋ออ่า
ไม่ใช่ครับให้ผู้หญิงสองคนต่างคนต่างอยู่

มันก็พูดยากพี่มาแค่ขอโทษกันเฉย แล้ว อืม แล้วคบกับผู้หญิงที่เจ็บนานยัง ก็ก็นานแล้วพี่มันเคลียร์กันแล้วครับคือว่าต่างคนต่างอยู่ต่างจะไม่ยุ่งกันไง อืมแต่แต่ช่วงหลังเรา
เข้าไปอยู่กับฝั่งนู้นใช่ไหม อ่า ใช่ก็อยู่บ้านเลยครับ อันนี้ก็คือ ผมก็แค่แค่มาวันนี้แบบว่า

ก็คือตกลงกันแล้วไงว่าจะไม่ยุ่งกันไง

คิดว่าจะใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะ

ตำรวจก็ต้องคุมตัวฝั่งภรรยาคนที่หนึ่งอะค่ะ

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามข้อกฎหมายนะคะ